คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราวันนี้มาเริ่มต้นกันที่กู้ภัยใจพระพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะคุณผู้ชมช่วยคนมาทุกรูปแบบ สารพัดที่จะช่วยแต่ล่าสุดค่ะไปช่วยคนแล้วเกิดเจอว่าเป็นมิจฉาชีพ คือเขาไม่ได้ทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวที่พี่ไทยเนี่ยไปช่วยคนที่คิดจะค่ะ เอ้า ฆ่าตัวตายเนี่ยคลิปนี้ จำได้ไหม อ่าทีนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยผ่านมาสักอาทิตย์หนึ่งซึ่งพี่ไทยเนี่ยเขาบอกว่าคนคนนี้เนี่ยนะอ้างว่า ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
โดนเมียขโมยเงินไป สี่พันห้าร้อย บาทไม่มียารักษาโรคลมชักเครียดจนอยากตาย
พี่ไทยก็ยังให้คนเนี่ยไปรับแล้วก็ไปส่งนะ เรื่องก็มาโป๊ะแตกเพราะว่าวันถัดมาค่ะ
รุ่นน้องพี่ไทยไปเจอชายคนนี้กำลังทำทีจะเป็นกระโดดแบบเหมือนจะฆ่าตัวตายอะ
ที่จังหวัดชัยนาธคราวนี้ไปโผล่อยู่ชัยนาธนะสืบไปสืบมาเพิ่งจะรู้ว่าแก๊งนี้เนี่ยเขาเป็นแก๊งมิจฉาชีพ
ทำเป็นกระบวนการแล้วก็ทำมาหลายจังหวัดแล้วด้วยท้ายสุดพี่ไทยก็เลยเข้าแจ้งความเลยค่ะ
หากใครสามารถโทรเรียกตำรวจหากใครเจอนะสามารถโทรเรียกตำรวจมาจับกุมได้ทันทีเลยนะคะ
เรื่องราวเนี่ยมันเราก็ช่วยด้วยความหวังดีนะเราก็อุตส่าห์เอาเขาไปโรงพยาบาล
เสร็จปุ๊บ รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ที่ชัยนาท อ๋อค่ะ
มีคนกระโดดสะพานสะพานไอ้ที่ลงไปในแม่น้ำ
แล้วลูกน้องพี่มันก็เคยเมื่อวานนี้เองก็ดูใน
คนเดียวกันกับพี่ไทยไปช่วยเมื่อวานนี้ว่าเขารีบโทรมาหาพี่
ว่าอ้าวเฮ้ยเขาเพิ่งส่งไปว่าจะกลับไปอุบลไปอยู่กับพ่อที่อุบลแล้วนะ
เขาบอกพี่เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ดูเขาก็ส่งคลิปให้ดูโอ้โห
แล้วก็เหมือนกันเลยไปเล่านู่นเล่านี่ให้ชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาคนมุม
ได้เงินไปอีกประมาณเกือบห้าพันเรารู้สึกโอ้โหมันความเสียความรู้สึกมาก
กับสิ่งที่เขาได้ทำแล้วก็เราอุตส่าห์ให้ใจเขาไปทั้งหมด
อย่าเลยครับอย่าเลยนะครับวันหนึ่ง มันเกิดจาก กรรมที่เขาทำเนี่ย
มันอาจจะตกลงมาจริงจริงคือถ้าเกิดใครเจอนะครับ
ถ้าเกิดทำอีกนะครับก็ให้แจ้งตำรวจจับเลย อืม
เป็นตัวอย่างที่แย่มากนะคุณคือเอาจริงถ้าตัวเองเดือดร้อนจริงต่อไปเนี่ย
จะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือนะ แล้วป่วยจริงนะ
ป่วยทางใจด้วยแล้วก็อะไรที่คุณกุเรื่องเอาไว้อะ
เดี๋ยววันหนึ่งเถอะ จะกลับมาทำร้ายตัวคุณเองมันจะกลับมาทำร้ายตัวคุณเอง
โอ้โหเสียน้ำใจจริงคุณผู้ชมเข้าใจนะ
หัวอกคนช่วยเหลือเนี่ยเอาเป็นว่าใครมีเคสแบบนี้นะคะ
พิจารณากันดีแล้วก็ตรวจสอบกันด้วยว่าใช่มิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ